ที่กำลังรอคอยผู้ที่ศูนย์หายไปและการค้นหาของเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็มารอเพื่อที่จะรับศพอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
เราไปติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลพระนครศรียุธยากันนะครับ
การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจากเหตุเรือล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะซึ่งตั้งแต่หลังเที่ยงคืนจนถึงขนาดนี้ค่ะ
ยังไม่พบร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม บรรยากาศภายในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เต็มไปด้วยญาติพี่น้องของผู้ประสบเหตุเรือล่ม
ทยอยเดินทางมารับศพและติดตามอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องในเต็มพื้นที่นะคะ
โดยทุกครอบครัวค่ะต้องรอผลชนสูตรจากโรงพยาบาล
เพื่อรับศพกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ
ซึ่งหลังจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังผู้รอดชีวิต
พบว่าเรือนั้นขับมาด้วยความเร็วนะคะเพื่อที่จะแซงเรือพ่วงบรรทุกทราย
เขื่อนบริเวณหน้าวัดสนามชัยค่ะ
นอกจากนี้นะคะจำนวนคนที่บรรทุกมาในเรือนั้น

ด้านนางสาวนุชนาธิแจ่มคงซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต

เรือเกิดจมลงในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างรวดเร็วนะคะโดยผู้โดยสารชั้นที่หนึ่งนั้นไม่สามารถ
ช่วยเหลือตัวเองได้ทันเนื่องจากห้องโดยสารชั้นล่างถูกปิดกั้นด้วยกระจกรอบด้านค่ะและมีทางออกเพียงประตูเดียวเท่านั้นที่สำคัญทุกคนนั้นไม่ได้สวมเสื้อชูชีพเหตุการณ์นี้ทำให้เธอต้องสูญเสียทั้งพ่อและพี่สาวไปทั้งสองคน
ไปฟังเสียงของผู้รอดชีวิตค่ะ
พอมันกระแทกกระแทกมันก็เสียงดังขูดแบบขูดไปเลยอะค่ะ
แล้วก็ใต้ท้องเรือน่าจะพังเพราะว่าพอสักพักนึงน้ำมันเข้าเข้ามาจากใต้ท้องเรือค่ะ
ก็คือทุกคนก็เลยยืนเพราะว่าเพราะว่าน้ำมันเข้ามาแล้ว
ก็เลยว่าทำไงก็เลยแบบจับมือพ่อพี่สาวแล้วก็บอกให้กระโดด
ก็กระโดดออกมาแต่พอกระโดดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย
เหมือนน้ำมันไปปะทะกับเขื่อนแล้วมันก็ตีกลับ
ตีกลับปุ๊บมันก็ซัดซัดเข้าไปข้างล่างเข้าไปใต้ในเรือกันหมดเลย
แล้วก็เหมือนแบบก็จมน้ำสำลักน้ำแต่ว่าก็ตะกายขึ้นมาได้ค่ะ
ด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เปิดเผยขณะเข้าเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บว่าอุบัติเหตุเรือล่มครั้งนี้
สาเหตุคาดว่าจะมีการบรรทุกผู้โดยสารเกินน้ำหนักค่ะรวมถึงขับเรือด้วยความเร็ว
และไม่สวมเสื้อชูชีพซึ่งถือว่าเจ้าของเรือและคนขับนั้นมีความผิด
พร้อมได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยยืนยันว่าจะให้การช่วยเหลือและให้ความเป็นธรรมกับผู้ประสบเหตุอย่างเต็มที่ค่ะ
คงต้องเข้มงวดนะครับผมผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย
ลำพังเจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็มีจำกัดแต่เราไม่ได้ละเลยนะครับ
ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้กำชับก็คือเรื่องของความปลอดภัยที่ท่าเรือ
โดยเฉพาะท่าเรือสาธารณะนะครับเน้น ท่าเรือสาธารณะ
ข้อที่สองการตรวจสภาพเรือการตรวจสภาพเรือต้องตรวจจริงนะครับต้องตรวจจริง
สาม คือในเรื่องของการกำกับดูแลในเรื่องของจำนวนผู้โดยสารซึ่งต้องเป็นไปตามใบอนุญาตนะครับ
ซึ่งในข้อนี้นั้นก็ต้องไปโยงไปถึงในเรื่องของ การปฏิบัติตามกฎหมายด้วย
ของผู้ประกอบการเรือแล้วก็ในเรือคนขับเรือแล้วก็ในท้ายเรือด้วยต้องปฏิบัติครับ
ส่วนในเรื่องของการเข้มงวดนั้นต่อไปก็คงจะต้องเข้มงวดมากขึ้นทั้งในส่วนของผู้ประกอบการแล้วก็ส่วนของ
ผู้ขับเรือนะครับที่จะต้องมีความชำนาญต้องมี ใบอนุญาตให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ความชำนาญในเรื่องของเส้นทางด้วยนะครับ
โดยวันนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเตรียมตั้งกรรมการสอบสวนความผิดค่ะ
หลังติดตามจับกลุ่มคนขับเรือที่หลบหนีได้แล้วนะคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คาดว่าไม่เกินสามวันนี้จะสามารถสรุปสาเหตุเรือล่มครั้งนี้ได้
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะก็ได้มีตัวแทนจากหลายหน่วยงานภาครัฐเดินทางมาเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บภายในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องค่ะ
อาทินายกฤษฎาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยที่เดินทางมาพร้อมกับพลตำรวจตรีสุทธิพงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายหลังการเข้าเยี่ยมปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่าเบื้องต้นจะได้ให้เงินช่วยเหลือจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบให้ศพละ สองพัน บาทค่ะ
ถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลมีจำนวนทั้งหมดณขณะนี้นะคะห้าสิบเอ็ดคนค่ะและยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสิบห้าคน
แยกอยู่ในห้อง ไอซียู หนึ่งคนนะคะผู้เสียชีวิตมีทั้งหมดสิบสี่คนค่ะ
เป็นเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเจ็ดคนและเสียชีวิตที่เกิดเหตุเจ็ดคน
ในส่วนของการค้นหาผู้โดยสารบนเรือที่เหลือตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
นักประดาน้ำอยู่ในช่วงระหว่างการปูพรมค้นหาในเช้านี้อีกรอบหนึ่งค่ะ
บรรยากาศภายในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาขนาดนี้นะคะยังคงพบว่ามีบรรดาญาติพี่น้องชาวอิสลามนะคะ
ยังคงรอรับร่างที่เหลือจากการช่วยเหลือซึ่งได้นอนรอที่โรงพยาบาลตลอดทั้งคืนค่ะ
จากรายงานช่วงหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะก็ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่า
พบร่างผู้เสียชีวิตอีกสองศพนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถกู้ออกมาจากซากเรือนี้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศการช่วยเหลือได้จากทุกช่องทางของทางสถานีข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาล ณัฐพรธวราทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ